ทีนี้ก็ต้องจับจ้องมองไปถึงขั้นตอนของการผ่าชนะสูตรรอบ๒
นะครับเมื่อวานที่คุณแม่ไปรับร่างของคุณแตงโม

บอกว่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้มาที่นิติเวชของตำรวจเขาแล้วนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของนิติเวชของจุดตรงนี้จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อีกแล้ว
แล้วก็หลังจากนี้คุณแม่ก็อาจจะเรียกว่าเงียบหายไปหน่อย

ทนายก็อาจจะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์แล้ว
คุณหมอก็อาจจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ
เพราะทุกอย่างต้องจับจ้องมองไปที่การทำหน้าที่
ในการผ่าชนะสูตรรอบสองซะมากกว่า
ดังนั้นฟังเสียงของคุณแม่กันหน่อยนะฮะ
ผ่าตัดนะคะลงมือผ่าตัดวันพฤหัสก็เพราะฉะนั้นน้องจะอยู่ตรงนี้คืนหนึ่ง คืนหนึ่งแล้วก็คุณแม่คิดว่าคุณแม่จะไม่มาไม่มีประโยชน์เพราะคุณหมอก็ทำงานเนาะเราจะมารอเสียเวลา คุณหมอพรทิพย์เนี่ยท่านคุณหญิงคุณหมอเนี่ยนะคะท่านก็เป็นคนที่ละเอียดอยู่แล้ว เราก็รอฟังผลจากท่านนั่นแหละ ถูกไหมคะว่า ผ่าออกมาแล้วเป็นยังไงเจออะไรอย่างนี้
คุณแม่บอกว่าเชื่อมั่นทางทีมคุณหมอมากเลยที่นำโดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบัน